ความก๋วยเตี๋ยวไข่ก็จอคิวกันมาติดๆค่ะใช่แล้วเพราะร้านที่สองที่เฮียน็อตจะพาไปสืบสาวราวเส้นยังคงอยู่ในแนวของถนนวิภาวดีรังสิตแต่ร้านนี้ขยับขยับขยับขยับเข้ามาอีกนิด
เพราะเราจะมาตามหาร้านเส้นในซอยวิภาวดี สิบหก หรือซอยโชคชัยร่วมมิตรนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ซอยนี้นักสืบสายเส้นของเราสืบทราบมาว่า มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก อ้าวว่าแต่เฮียจะพาไปร้านไหนกันนะ
การเดินทางตามหาร้านเส้นอนาชาติแถวถนนวิภาวดีของเรานะครับก็เดินทางมาถึงร้านที่สองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ซอยวิภาวดีสิบหกครับ
หรือว่าซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับซอยนี้ทั้งซอยนะครับเรียกได้ว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มากมายจริงจริง
แต่ร้านที่เราจะพาคุณผู้ชมมาสืบสาวราวเส้นนะครับคือร้านก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวไข่ต้มยำนะครับ
ซึ่งเปิดตำนานความอร่อยมากว่า สามสิบ ปีแล้วครับ เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับวิพาวครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวไข่ต้มยำเปิดมานานยังเนี่ย

แล้วเมนูก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวไข่ต้มยำนี้มาเมื่อไหร่ครับผม

พี่ออกจากงานมาช่วยที่บ้านมาช่วยแม่

เมนูมันก็แบบมันมีซ้ำๆแล้วไงก็เลยคิด ใช่ก็เลยคิดคิดว่าเอ้ยกับแฟนก็เลยช่วยกันคิดแฟนก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราลองแบบ ขายมาเกือบสามสิบปี

หลาย ๆ อย่างมา พอเขาเห็นเขาก็เออลองมาทำดูพอทำ

ก็สนใจ ดีค่ะ ก็โอเคนะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างตอนทำแรกแรกดีตั้งแต่วันแรกๆเลยเหรอ
คนก็สนใจ จุดเด่นของเกี้ยวไข่ต้มยำเรามันเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหน ไข่มัน
เหมือนไข่ออนเซ็นป่ะที่เขาลวกแล้วมันมีก๋วยเตี๋ยว
มีใส่เกี้ยวแล้วก็มีใส่หมูชิ้นหมูสับลูกชิ้นแล้วก็มี
ก็คือเครื่องแน่นแล้วก็บวกกับไข่ออนเซ็นตัวนี้ที่กำลังเป็นที่นิยม
ค่ะคนเขาชอบทานกันใช่อ่าถ้างั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูได้ไหม
มีส่วนผสมอะไรบ้าง เชิญเลยครับพี่ปาครับ ได้ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะบุกเข้ามาในครัวกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูเรื่องของเส้นก่อนดีกว่า
นะครับที่ร้านมีเส้นอะไรบ้างครับ มีบะหมี่นะคะ บะหมี่อันนี้ก็คือ
ขายมาดั้งเดิมก็คือบะหมี่อันนี้แหละ เอามาจากไหนครับเนี่ย ใช่ อ่า
พอดีญาติเป็นคนทำ ค่ะ ญาติเป็นคนทำเส้นบะหมี่เลย เอาของเขามา
ใช่ มันเป็นบะหมี่ไข่อะค่ะ จุดเด่นบะหมี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
บะหมี่ไข่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหนียวนุ่ม หอมอ่า โอเค ใช่ ใช่จ้ะ ค่ะ
อันนี้บะหมี่เลยที่ขายมาสามสิบกว่าปีนี่เราก็ใช้บะหมี่อันนี้มาตลอด
เรามีเส้นอะไรครับ หลังหลังก็มีเส้นเล็ก อ่า เส้นเล็กนะคะ ค่ะ
มีเส้นเล็กอันนี้ซื้อจากไหน เจ้าประจำ อ่าเขามาส่ง
กันเหนียวนุ่ม อ่ามีเส้นใหญ่ เกี๊ยม ค่ะ เส้นใหญ่เกี้ยมอี
ใช่ค่ะแล้วก็เส้นหมี่ เส้นหมี่ขาว แล้วก็เส้นหมี่นะฮะ มาดูน้ำซุปกันบ้างนะครับ
ใส่อะไรบ้างจ๊ะเนี่ย ก็มีกระดูกเล้งอยู่ในนี้
กี่ชั่วโมงกว่าจะใช้งานได้เนี่ยสองถึงสามชั่วโมง
สามชั่วโมง ต้มหม้อหลังบ้านก่อนแล้วค่อยมา อ๋อมีต้มไว้ข้างนอกข้างหลังก่อนเยอะๆแล้วก็เวลาใช้ก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็อุ่นให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับผมอะ
น้ำซุปเรารู้แล้วมาถึงเครื่องกันบ้างดีกว่าตรงนี้มีเครื่องอะไรบ้างเอ่ย
หมูชิ้นนะคะ หมูชิ้นหมูสับอันนี้หมูนุ่มใช่ไหม ใช่
ที่เป็นเขาเรียกว่าซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยอันนี้เรามีวิธีการทำยังไงอะ
ก็หมักทิ้งไว้ข้ามคืน มันจะมีผงหมักอะค่ะของพอดีแม่เป็นคนทำ หมักด้วยอะไร
หมักนี่เอามาจากไหน คือตั้งแต่สมัยเปิดร้านเลย เยาวราช
เราต้องไปเลือกผงหมักหมูจากเยาวราชเท่านั้นแล้วหมักด้วยผงหมักเยาวราชมันหมูมันจะเป็นยังไง
ก็มันจะนุ่มแล้วก็มีน้ำตาลทรายมีไข่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผสมกันไป
ผงหมักของเยาวราชแล้วเราก็ปรุงรสเพิ่มใช่มีน้ำตาลมีไข่อะไรพวกนี้
ให้หมูมันนุ่มค่ะแล้วหมูสับนี่ล่ะ เหมือนกัน
ใช้ผงหมักเหมือนกันด้วย แต่ว่ามันจะตีตีตีให้ตีให้มัน
สมเข้าไปในเนื้อหมู ใช่ใช่แล้วก็พอเสร็จก็ต้องข้ามคืนแช่ตู้เย็นไว้
ทั้งสองอันนี้ทั้งหมูนุ่มแล้วก็หมูสับเนี่ยจะต้องค้างคืน
หมักให้เรียบร้อยใส่ส่วนผสมให้เรียบร้อยแล้วเอาไปค้างคืนหนึ่งคืน
เอามาใช้งานได้ใช้งานก็แค่เอามาลวก ค่ะ
แล้วมีอะไรนี่ไข่ตัวนี้เลยค่ะของทางร้านเลยก็คือไข่ออนเซน
มีวิธีทำอย่างไรให้มันเป็นไข่ออนเซ็นเนี่ย ก็ใส่ในหม้อใส่ในหม้อเสร็จ
ก็เอาน้ำร้อนเนี่ยน้ำร้อนเดือดๆใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาปิดฝา
คือวิธีการของเราก็คือ เอาหม้อ บ้านบ้านเลยอะ ใช่
ไม่ต้องตั้งไฟด้วย เอาน้ำเดือดเนี่ยใส่ลงไป ไม่ต้องอะ ใช่
ปิดฝา จบเลย ใช่ แล้วปิดฝาจบเลย ถึงเวลาก็เอามาใช้ได้
ก็มาดูตอกดูว่าถ้าใช้ได้ก็ คิดค้นนานไหมอะ ก็หลายวิธีอยู่อะค่ะ
ทำให้มันได้แบบเนี้ย เรียกว่าพอปรับสูตรมาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซน
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมากแต่พี่ปลาเขาบอกไว้ว่ากว่าจะเป็นไข่ออนเซ็นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายง่าย
เพราะต้องมีเทคนิคและวิธีการต้มไข่ค่ะโดยเริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดพล่านก่อน
หลังจากนั้นก็ปิดไฟแล้วใส่น้ำเย็นลงไปจากนั้นก็เอาไข่ไก่ลงไปใส่ในหม้อ
และปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม นาทีนะคะ หลังจากเอาไข่ออกจากหม้อ
ก็พักทิ้งใส่ภาชนะเอาไว้รอออเดอร์มาก็ทำการเคาะไข่ใส่ชาม
แล้วก็ยกเสิร์ฟพี่ปลาแอบบอกกับทีมงานว่าเรื่องระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญ
แต่ตอนนี้ก็ทำกันจนชินแล้วเรียกว่าอาศัยความเคยชินและประสบการณ์ล้วนเลยล่ะค่ะ
ไอ้ที่ว่าใช้ได้มันเป็นยังไงไหนขอตอกให้ดูสักอันได้ไหมอะ อ่าได้ค่ะ
ให้ดูสักอันหนึ่งสิไอ้ที่ใช้ได้นี่จะต้องเป็นลักษณะยังไง

นี่อันนี้คือใช้ได้คือมันจะไม่สุกทั้งหมด
มันจะมีความดิบอยู่บ้างนิดหน่อย แล้วตัวไข่แดงนี่ดิบไหม ใช่
ไม่ดิบค่ะเป็นลูกเลย ค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อไข่แดงก็จะเป็นลูก
มีเฉพาะไข่ขาวเท่านั้นที่ยังเหมือนดิบสุกอยู่
นี่ก็คือทำให้คนติดอกติดใจก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้
นี่ไข่ออนเซนนะแล้วมีอะไรอีกมีเกี้ยวด้วย เกี้ยวลูกค่ะ
เดี๋ยวนี้ทำเองไหม แป้งก็ทำเองมาร้านเดียวกันนะคะกับบะหมี่
ร้านเดียวกับบะหมี่ใช้แป้งเหมือนกันแล้วเราก็เอาหมูสับปรุงรส
ใส่เข้าไปแล้วก็ปั้น ในตัวเกี้ยว นะครับผมตัวนี้ก็ต้องมาลวกก่อน ใช่ ค่ะ
ก็มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูแค่นี้สี่อย่างนี้ก็จะได้เมนู
ก๋วยเตี๋ยว เกี้ยวไข่ต้มยำแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวขอลองสักจานหนึ่ง เกี้ยวไข่ต้ม
ได้ค่ะว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าได้ขอเป็นบะหมี่เกี้ยวไข่ต้มยำน้ำคลุกคลิกแล้วกันนะ
เชื่อว่าแฟนๆรายการก็คงจะเหมือนเหมือนทีมงานใช่ไหมล่ะคะเอาเป็นว่าจัดสิคะ
รออะไร พี่ปลาคะจัดมาค่ะจัดมารัวๆเอามายั่วให้ต่อมน้ำลายแตกกันไปเลย
เอาละครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวไข่ต้มยำก็อยู่ตรงหน้านะครับ
เรามาชิมกันดีกว่านะครับผมต้องทำยังไงครับ
ต้องทำให้ไข่แตกผสมกันไหมหรือว่า แล้วแต่เลยค่ะ
แล้วแต่ที่จะชอบเลยใช่ไหมใช่ อันนี้คือเราปรุงรสให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
นะครับผมก็คลุกเข้าทุกอย่างให้เข้ากัน
ชิมนี่ก่อนดีกว่าหมูหมูหมู นี่ อืม อืม
หมูนี่จะต้องบอกว่ามันมันไม่ได้นุ่มไปซะทีเดียวนะ
แต่มันไม่มีความเหนียวอะมันเหมือนว่ามันมีความหนึบหนึบอะค่ะเนอะ
ใช่ไหมมันคือความเหมือนกล้ามเนื้อของของหมูมันมันถูกหมักซะจนนุ่มไปหมด
แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดขั้นเละมันยังมีอะไรให้เราเคี้ยว
แล้วก็เคี้ยวได้สบายไม่ยากมากเกินไปด้วยนะครับผมอะ ลองดิน้ำซุป
เฮ้ย นี่ปรุงรสที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่ารสชาติแบบต้มยำเลย
คือรสเป๊ะเลยทุกอย่างเลยค่ะโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาทุกจานเหมือนนี้หมดไหม
รสชาติเดียวกันหมดไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะอ่าเรียกได้ว่ามาที่นี่ไม่ต้องปรุง
เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซนเนี่ย
มีเมนูอะไรอีกบ้างที่ร้าน มีบะหมี่เกี้ยวหมูแดงบะหมี่เกี้ยวหมูแดง
แล้วก็มีบะหมี่ต้มยำที่ไม่ใส่ไข่ก็ได้บางคนเขาไม่ทานไข่ ใช่เย็นตะโฟ อ๋อไม่ใส่ไข่ก็ได้

แล้วก็มีต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูจ้ะก็ก๋วยเตี๋ยวทุกประเภท
แล้วก็บวกต้มเลือดหมูเข้ามาค่ะอันนี้เปิดขายทุกวันค่ะ
มีวันหยุดไหม หยุดก็มีธุระถึงหยุด ใช่ มีธุระหยุดเท่านั้นเอง
แต่ปกติจะขายทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงนะ หกโมงเช้าค่ะประมาณ
ขายตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ถึงกี่โมง ใช่ ช่วงนี้ขายถึงบ่ายสาม
บ่ายสามก็ปิดร้านแล้วค่ะเตรียมของสำหรับขายพรุ่งนี้ต่อไปค่ะ
จริงแล้วในซอยโชคชัยร่วมมิตรเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากนะ
ใช่ร้านอาหารเยอะเยอะ ค่ะ เยอะจริงจริงเนอะ แล้วคิดว่าอะไรของร้านเราเนี่ย
ทำให้ลูกค้าถึงติดอกติดใจแล้วก็ทานต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาเป็นสามสิบปี
มันน่าจะ คนเก่าๆเขาก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า แม่เป็นคนทำ
เป็นคนทำแล้วขายแล้วเราแค่มารับช่วงต่อ ลูกค้าก็ต่อเนื่อง อืม
คือลูกค้าเก่าของคุณแม่ก็มา ใช่แล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆก็มีตามออฟฟิศตามบริษัทอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ อืม
มันก็มีมาเรื่อยอะค่ะ ก็คือของที่คุณแม่ทำมาเนี่ยมันดีอยู่แล้วใช่
เราแค่มาสานต่อ เรามาสานต่อแล้วสิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปก็ทำให้ มันมีอะไรแปลกใหม่เข้ามา ใช่
ค่ะแล้วขายดีขึ้นไหมหลังจากที่เราเพิ่มเมนูนี้เข้าไป ดีขึ้น ก็โอเคขึ้น ค่ะ
มีคนรุ่นใหม่มาทานเยอะขึ้น อ่าถ้าคนอยากจะมาลองทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซ็นเนี่ย ใช่
มายังไงตั้งอยู่ที่ไหนของร้าน อ่าอยู่ซอยวิภาวดีสิบหกนะคะ ซอยสิบหก
เข้าจากปากซอยนะ จ้ะเข้าจากปากซอยอยู่วิภาวดีสิบหก อ่า
ร้านเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ จ้ะซ้ายมือประมาณห้าสิบเมตรได้ ซ้ายมือ
ใกล้ใกล้เลย จากปากซอยเดินมาก็ได้ ใกล้ใกล้ค่ะเดินมาก็ถึง ได้
สบาย ถ้ามาจากรัชดาของเราเป็นรัชดาสิบเก้า ค่ะ รัชดาสิบเก้า
ก็ฝั่งสองทางนะใช่เข้าได้ทั้งสองทางค่ะถ้ามาจากรัชดาร้านอยู่
ขวามือถ้ามาจากวิพาร้านอยู่ซ้ายมือ มาได้ตั้งแต่เช้าเลย จ้ะ ค่ะ
หกโมงเช้าถึงบ่ายสามทุกวันไม่มีวันหยุด อ่า ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ปาครับ สวัสดีค่ะ
บอกเลยนะคะว่าความแซ่บความซีดเผ็ดร้อนพอกับสภาพอากาศเที่ยงของวันนี้เลยล่ะค่ะ
แต่ไหนมาทีมเผ็ดแล้วก็ขอเผ็ดกันต่อเพราะว่าเชฟฟางสุดหล่อจะขอเสิร์ฟเมนูขนมจีนรสจัด
แต่จะเข้มข้นจัดจ้านขนาดไหนไปพบกับเชฟฟางและเฮียน็อตในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันเลย ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง
สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น สวัสดีครับ พักจากการตระเวนทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ

เรียกได้ว่าเตรียมวัตถุดิบกันแบบเยอะจริง

ไปดูกันครับว่าวัตถุดิบในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราเริ่มทำเลยดีกว่าครับเชฟครับ เจียวหอมแดงให้ผมหน่อยใส่น้ำมันเย็นๆเข้าไปเลยครับตั้งไฟประมาณกลางอ่อนนะครับแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆจนกว่า ครับผม
มันจะเริ่มได้พอจะได้สีเกือบที่เราต้องการก็คือสีเป็นเหลืองๆเนี่ย
ขึ้นได้เลยมันก็ได้หอมเจียวที่กรอบ

จะมีส่วนที่เมื่อกี้ตำแล้วก็ปั่นไปเรียบร้อยแล้ว

พริกแห้งที่เราไปแช่น้ำแล้วก็ปั่นนะครับ

สามารถใช้แทนกะทิหรือครีมก็ได้

ก็อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ

รสชาติของอาหารกลมกล่อมแล้วก็มีมิติมากขึ้น

ต้องมีติดครัวไว้ไม่เคยขาดเลยครับ
แล้วตอนนี้นะครับเชฟนี่เลย
เขามีขนาดใหม่กระป๋องเล็กนะครับ

หรือการปรุงอาหารที่ปริมาณน้อยครับ
แถมยังมีฝาเปิดพร้อมใช้สะดวกมากเลยใช่ไหมล่ะครับเชฟ

ใส่ประมาณหนึ่งส่วนสามกระป๋องครับพี่น็อต
โอเค อะประมาณนี้

แล้วก็น้ำมะกรูด

เป็นกุ้งที่ผมเอาไปต้มกับนมข้นจืดนะครับ
แล้วก็ถั่วลิสงบด ถั่วลิสงบดนะครับ

ถั่วเขียวบด อันนี้ก็มะพร้าวคั่วนะครับ

กดไลค์รัวให้เชฟเลยครับผม

สมกับเป็นขนมจีนน้ำพริกแบบไทยจริงเลยครับ
เป็นขนมจีนน้ำพริกที่มีกลิ่นหอมนมเบาๆนะครับพี่น็อต อื

ทั้งเมนูเนื้อและเมนูต้มยำ

ฝีมือเชฟฟางกับเชฟน็อตกันไปแล้ว

ให้ออกมาเป็นเมนูเส้นสุดสร้างสรรค์

แพ้สองร้านที่ผ่านมาอย่างแน่นอน

อยู่ส่วนไหนของวิภาวดีรังสิต
ช่วงหน้าสืบสาวราวเส้นพร้อมๆกันจ้า